มีอะไรบ้างที่จะเป็นรูปธรรม
และทำได้จริงในการแถลงนโยบาย ของเมื่อวาน

ขอสรุปรวบรวมมาอธิบายให้ฟังเป็นเรื่อง
นโยบายที่คนกรุงเทพและคนชานเมืองรออยู่
คือนโยบาย ลดค่าโดยสารไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายรถไฟฟ้า
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีอาการยึกยึกยักยัก
พูดให้คลุมเคลือ ว่าไม่รู้จะลดได้เมื่อไหร่
แต่ว่าล่าสุดเมื่อคืน ตอนสองทุ่มกว่า
รัฐมนตรีสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
ก็ลุกลุกขึ้นแถลงต่อรัฐสภา
เป็นหัวข่าวว่าสุริยะโชว์ยี่สิบบาทตลอดสายเป็นของขวัญปีใหม่
เป็นของขวัญปีใหม่แปลว่าก่อนปีใหม่นี้ได้นั่งยี่สิบบาทตลอดสาย
เอาสองสายก่อน สองสายก็คือสายสีแดง ตลิ่งชันรังสิต
ทุกวันนี้เก็บอยู่เริ่มต้นสิบสี่บาท ไปจนถึงสี่สิบสองบาท
อีกสายหนึ่งสายสีม่วง
สายสีม่วงนี่บางซื่อคลอง ไปถึงคลองบางใหญ่
นี่ก็เหมือนกัน เก็บ สิบสี่ถึงสี่สิบสอง บาท
ทั้งสองสายนี้จะปรับราคาตลอดเส้นทางเป็น ยี่สิบ บาท

รัฐมนตรีสุริยะบอกว่าจะผลักดันภายในสามเดือน
เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้ประชาชน
สรุปก็คือ สายสีแดงกับสายสีม่วง

ส่วนสายอื่นๆรอไปก่อน
สายสีเขียวที่คนใช้มากรอไปก่อน
เพราะว่าเป็นเรื่องที่กอทมมารับผิดชอบ
นี่คือค่าโดยสารรถไฟ
เรื่องที่สองที่คนรอกันมากรอกันทั้งแผ่นดิน
นโยบายลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน

จะทำให้ราคาพลังงานลดลงอย่างมีนัยยะ
จะลดลงมากลดน้อยลดเท่าไหร่ยังไม่มีตัวเลข
แต่ใช้คำว่าลดลงอย่างมีนัยยะ
ฉะนั้นต้องรอขั้นตอนปฏิบัติ
ต้องรอตามลุ้นว่าจะลดได้เมื่อไหร่
ล่าสุดที่เป็นข่าวเมื่อกี้
นายกบอกว่าพรุ่งนี้น่าจะมีคำตอบ
พรุ่งนี้น่าจะมีคำตอบ

นโยบายค่าแรงขั้นต่ำ
ที่ผู้ใช้แรงงานรออยู่
ไอ้ที่ว่าหกร้อยแล้วก็ปริญญาตรีสองหมื่น

ตอนหาเสียงเขาบอกว่าหกร้อยเนี่ยโน่นได้ปีเจ็ดสิบ

รอให้รายได้ประเทศดีขึ้น
รอให้กระแสเศรษฐกิจหมุนเวียนดีขึ้น

ที่จะขยับขึ้นไปถึงสี่ร้อยเนี่ย

นโยบายเกี่ยวกับเรื่องที่ดินทำกิน

อันนี้ก็เป็นปัญหาอมตะนิรันดร์การ

ใครขึ้นมาเป็นรัฐบาลก็บอกว่าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้

รัฐบาลนี้เมื่อวานนี้คุณเศรษฐาบอกว่า
ดูซิว่าจะเอาไปให้คน
ที่ไม่มีที่ทำกินได้ทำกินยังไง
แล้วได้ทำกินอย่างมีศักดิ์ศรี
อย่างมีศักดิ์ศรีหมายถึงว่า

เข้าไปทำอะไรก็เจอข้อหาลุกป่า
ต้องวิ่งไล่กันเขาจับได้ส่งฟ้องศาลอุตลุดไปหมด
อันนี้เป็นปัญหาใหญ่ เป็นปัญหายาขมของรัฐบาลทุกชุด
ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เอาเถอะ
บอกว่าสี่ปีของรัฐบาลนี้ จะทำให้ได้
อ้าวถ้าอย่างนั้นก็รอดูนโยบายนี้ทำได้แน่ทำได้จริงแต่ใช้หน่อยช้าหน่อย
ถัดมาข้อที่ห้า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยยังอยู่ไหม
เพราะไม่เห็นเขียนไว้ในนโยบาย คำตอบก็คือยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับ
แต่บอกไม่ได้ว่า จะใช้เงินให้เท่าไหร่
บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจะได้เท่าไหร่
อันนี้ก็ต้องรอแต่บอกยังอยู่ ไม่ได้ไปไหนยังอยู่
แล้วถึงเวลานั้นก็เป็นข่าวใหญ่เป็นเรื่องใหญ่สารวนสารวันแก้ปัญหากันวุ่นวายไปหมด
นายกบอกว่า เรื่องนี้ แน่อีกห้าเดือน ที่จะเข้าสู่ช่วงวิกฤต ในจังหวัดภาคเหนือ
นายกบอกว่าจะเร่งทำเร่งแก้ปัญหาโดยเร็วเพื่อให้เกิดเกิดผลในช่วงต้นปีนี้
เพื่อให้เกิดผลในช่วงต้นปีนี้ จะทำยังไง จะทำแบบไหน จะทำอะไร
อันนี้ต้องคอยดูเพราะว่า มันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากแต่เอาเถอะนายกก็รับปาก
เราก็ต้องเชื่อนายก ถัดมาเรื่องใหญ่นโยบายพักหนี้
อันนี้ก็ขีดเส้นใต้ไปเมื่อวานว่าเป็นเรื่องที่เกษตรกรและคนที่เป็นหนี้เดือดร้อนมาก
คนผ่อนโน่นผ่อนนี่ ผ่อนบ้านผ่อนรถ ผ่อนมอเตอร์ไซค์กำลังถูกไล่ยึดกันอยู่เนี่ย
เดือดร้อนกันกระจองงอแง รัฐบาลบอกว่า จะเดินหน้า
โดยเฉพาะพักหนี้เกษตรกร พักหนี้เกษตรกรเนี่ยนายกพูดไว้แข็งขัน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรร้อยเอกธรรมนัสรับลูกต่อ
ร้อยเอกธรรมนัฐบอกว่าจะลุยพักหนี้เกษตรกร
สร้างรายได้หวังชุบชีวิตใหม่นี่แปลว่ารัฐมนตรีเกษตรรับลูกนายกอย่างแข็งขัน
อันนี้ก็ ก็ยืนยันว่าจะทำแน่ พักหนี้เกษตรกร
มานโยบายที่แปดนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยว
เรื่องของหาเงินเข้าประเทศเนี่ย ดีที่สุดคือ เอาเงินเข้ามาโดยการท่องเที่ยว
ฉะนั้นนายกยืนยันว่า จะทำให้คนมาเที่ยวประเทศไทยมากขึ้น
ทำยังไง ปรับปรุงขั้นตอนการขอวีซ่านี่เรื่องที่หนึ่ง
เว้นค่าธรรมเนียมวีซ่าในประเทศไทย
ถ้าทำได้แบบนี้เนี่ยจะเป็นแรงจูงใจให้คนมาเที่ยวประเทศไทยมากขึ้น
เอาเงินมาใช้ในบ้านเรามากขึ้นกระแสเศรษฐกิจจะหมุนเวียนมากขึ้น
มันได้กันหมดเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ย
ถัดมา นโยบายแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท
อันนี้ก็เป็นนโยบายใหญ่ เมื่อวานนายกก็ยืนยัน
แต่ว่าไอ้ที่เรื่องมีการท้วงติงกันว่า
ใช้ในรัศมีสี่กิโล เอ๊ะ ถ้าบ้านมันอยู่ในชนบทท้องทุ่งท้องนา
ไม่มีร้านค้า แล้วก็มีร้าน ที่ไม่ ไม่ขึ้นภาษี
ไม่ไม่ขึ้นทะเบียนเรื่องเกี่ยวภาษีใช้ไม่ได้จะทำยังไง
อันนี้คนก็ทักท้วงมาเยอะ
นายกบอกว่าถ้าถึงเวลานั้น ก็จะมีการปรับเปลี่ยน
แต่ยืนยันว่าเดินหน้าแน่นี่ เอาข้อสรุปมาให้ฟังให้ฟังว่า
สิ่งที่จะทำ และสิ่งที่จะทำได้
และสิ่งที่จะทำเป็นรูปธรรมเนี่ยมีอะไรบ้าง
นายกบอกเมื่อวาน ประชาชนรออยู่ทั้งนั้น
ทีนี้ก็มาถึงมุมมองของฝ่ายค้าน

เจาะไปที่รักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
คุณจุลินก็บอกว่า
มีความเห็นว่ามาตรฐานรัฐบาลชุดนี้
สวนทางกับความสูงของนายก
การตั้งโจทย์ประเทศคลุมเคลือ
นโยบายเลื่อนลอยขาดความชัดเจน
หากใครอ่านครบจะพบว่า

เป็นนโยบายน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหรง
นโยบายที่แถลงกับนโยบายหาเสียง

เป็นนโยบายไม่ตรงปก
ฉะนั้นนี่คือสาระสำคัญ
ที่สรุปจากการอภิปรายเมื่อวาน

เป็นการแถลงนโยบายต่อ
หลังจากแถลงนโยบายเสร็จวันนี้
รัฐบาลก็เดินหน้าเต็มตัว
ในการขับเคลื่อนนโยบาย

แล้วประชาชนจะเฝ้าเฝ้ามอง
ประชาชนจะตับจับตาดู
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ